อดีตสมาชิกสภาเทศบาลนะคะคิดว่าน่าจะหลับใน
ขับรถมาด้วยความเร็วแหกโค้งร้อยศพ
พุ่งชนบ้านชาวบ้านตรงนั้นจนเสียชีวิต
ชาวบ้านบอกตรงนี้ขนลุกมากนะ
เพราะว่าจุดนี้ลูกชายของผู้ตาย

จุดเดียวกันเป๊ะเลยแต่คนพ่อคือเสียชีวิตคารถเลยนะคะ
สภาพที่เกิดเหตุเป็นอย่างนี้ค่ะรถคือตะแคงหงายท้องแบบนี้เลย
เป็นรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีขาวนะคะ
พุ่งเข้าไปในบ้านที่ตั้งอยู่ตรงโค้งร้อยศพอะค่ะ
อยู่ริมถนนเลยนะคะลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
สภาพรถไม่ต้องพูดถึงนะคะพังยับเยินเสียหายหมดเลย
ผู้ตายที่เป็นคนขับคือนายสำเนาวิทยานุกร
เป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านนาค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะคะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงถึงนำร่างออกมาได้
นายจำรัฐขออภัยนางจำรัฐอินทรรักษานะคะ
เจ้าของบ้านเธอเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
กับสมาชิกในบ้านหกชีวิตอยู่บ้านกันครบเลยนะ
นอนอยู่ด้วยนอนอยู่กลางลานบ้าน
แล้วคุณนึกภาพมันคือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ
ไม่ได้อยู่บนชั้นสองนะอยู่กลางลานบ้านชั้นเดียวนี่แหละ

ทุกคนสะดุ้งตื่นกันเป็นแถวเลยนะคะ
เงยหน้าขึ้นมาคือรถพุ่งเข้ามาในบ้านแล้วอะค่ะ

ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ

ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเลย

ผู้ตายเขาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง
รุ่งเช้าก่อนฟ้าสางเขาขับรถออกไปซื้อของที่ตลาด
พอถึงตรงจุดโค้งที่เป็นโค้งร้อยศพ

มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ได้คุยกับนายมานะแสงสิริอดีตนายกเทศบาลตำบลบ้านนา
เขาบอกว่าโค้งตรงนี้เนี่ยที่มันชื่อว่าโค้งร้อยศพ
ก็เพราะว่าตายมาเป็นร้อยศพแล้วจริงรถแหกโค้งเป็นประจำเลย

แต่สำหรับผมผมมองเลยว่าไฟฟ้ามันส่องสว่างไม่เพียงพอถึงได้เกิดอุบัติเหตุ

กับที่ผู้ตายขับรถแหกโค้งเนี่ย

เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ
ก็ได้เจอได้ไปคุยกับคุณจำรัฐที่เป็นเจ้าของบ้านอีกรอบนึง
เธอก็บอกว่าเอาจริงนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่บ้านรอดมาได้ยังไงดูสิเห็นไหม
ทุกคนนอนอยู่ตรงนั้นมันห่างจากจุดเกิดอุบัติเหตุแค่นิดเดียวเอง
คือมันพุ่งเข้าไปในบ้านเลยนะ ใช่ค่ะ
นี่คือหลวงพ่อบุญพระเกจิอาจารย์ดังแห่งวัดบ้านนา
บอกว่าเหมือนหลวงพ่อมาดนใจให้นอนไม่หลับ
เหมือนจะมีอะไรมาบอกกระซิบมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีลางไม่ดี

เลยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุนี้แหละก็เลยรอดตายหวุดหวิด โอ้โห เมื่อคืนเหมือนมีท่านปู่บุญมาดลจิตดลใจให้ตื่นมา ตื่นมาออกมาก็เห็นมีรถมาตะแคง

สายความเชื่อเขาก็มองว่ามีคนคุ้มครองมีพระคุ้มครองนะคะ
อีกคนนึงเหมือนกันบ้านอยู่ตรงโค้งร้อยศพเนี่ยเหมือนกัน
ชื่อคุณประวิทย์เขาบอกว่าก็เคยเจอรถพุ่งเข้าชนบ้านแหกโค้งมาแบบนี้แหละ
ตอนนั้นเขาก็เหมือนกันเลยนะเหมือนมีอะไรสักอย่างโดนใจให้ตื่นขึ้นมา
ในจังหวะก่อนที่รถจะพุ่งเข้ามาในบ้านเขาก็เลยรอดปฏิหารอีกเหมือนกัน
ก็บอกว่าก็น่าจะเป็นปฏิหารหลวงปู่บุญนี่แหละที่คุ้มครองให้เขารอดมาได้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกคนเลยก่อนจะขับรถ
ตรวจสอบสภาพรถแล้วก็ตรวจสอบสภาพร่างกายกันดีนะคะว่าเออเราพร้อมไหม

แล้วมันถึงขั้นเสียชีวิตไง นะคะ ใช่ค่ะ